นี่มีคำถามว่าก๊าซหุงต้มในบ้านเราเนี่ย

เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งจอดรถจะลงไปซื้อกับข้าว
แล้วไปเจอไอ้รถขนก๊าซหุงต้มนะเป็นถังก๊าซทั้งหลายแหล่
ได้ยินเสียงฟี

คุณผู้ชมจากนั้นก็มีกลิ่นการ์ดลอยตามมาเลย

ดิฉันน่ะจอดรถแล้ววิ่งก่อนเลยอะกลัว

สักพักหนึ่งผมว่าพี่คนนี้ที่ถ่ายคลิป

คุณแล้วถ้าเกิดว่ามีใครไปแบบดูดบุหรี่
สูบบุหรี่จุดไฟแชคอยู่ใกล้ไม่อยากจะคิดเลย
กลัวมากมันถังระเบิดได้นะเนี่ย
ซื้อกับข้าวนะฮะขากลับเดินผ่านรถคันนี้ได้ยินเสียงฟีฟีฟีฟีเนี่ยนะฮะ แล้วก็เหม็นก๊าซ เดินกลับไปเรียกป้าร้านข้าวป้าวิ่งมาเรียกเจ้าของรถเขาก็ชิวๆนะเอาผ้าขี้ริ้วมาอุดรูที่ตูดถังคุณ แล้ว ก็โทรตามร้านก๊าซมาอีกที โอ้ย ค่ะ โอ้ ย
จังหวะนี้ผมทำอะไรรู้ไหมคุณขับรถออกจากจุดเกิดเหตุเลยครับ
ความคิดคือโอ้ถังก๊าซประเทศเราได้มาตรฐานจริง
แล้วคุณดูถังเก่ามากอะ โอ้ถังก๊าซรั่วเป็นรู ใช่ค่ะ
ก๊าซพ่นทะลุออกมาขนาดนี้จะเดินชิวเอาผ้าขี้ริ้วไปอุดเฉย
ไม่ได้นะแถมสภาพถังก็มีสนิมเขละขนาดนี้
เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแล้วก็ยังโพสต์ต่อบอกว่า
เพราะนั่นหมายความว่ามันพร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อ
ถ้ามีประกายไฟเพียงนิดเดียวและที่น่ากลัวคือ
มันไม่ได้วางเดี่ยวอยู่ถังเดียวมันเรียงเป็นตับอยู่ท้ายรถถึงห้าถัง
โอ้โหไม่อยากจะนึกเลยหากมันเกิดจุดระเบิดขึ้นมา
ตุ้มตามขึ้นมากระบะคันนี้ก็คือคลังแสงย่อมดีๆนั่นเองนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้ถือว่าอันตรายจริงนะคุณนะ
ตัวเจ้าของคลิปเองเขาเล่าให้ฟังแบบว่าเขากลัวมาก
ขนาดสตาร์ทรถยังไม่กล้าเลยกูเออใช่
ไม่กล้าสตาร์ทรถ กลัวคุณกลัวมันระเบิด

ฝากร้านก๊าซหุงต้มหน่อยช่วยกันตรวจสอบถังให้ดีหน่อย

เจ้าของคลิปไม่ได้ระบุไว้ว่าเกิดที่ไหน
แต่ทะเบียนรถบรรทุกก๊าซเป็นทะเบียนจังหวัดภูเก็ต
โอ้โหเห็นแล้วน่ากลัวจริงนะฮะ ค่ะ